ขณะที่ศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับที่เกิดเหตุการณ์มีการไล่นักชกลงจากเวทีเนื่องจากมองว่าชกไม่สมศักดิ์ศรีนั้นล่าสุดคณะกรรมการก็ตัดสินนะครับแบนทางแสงดาวส.กิติชัยสี่เดือนครับ มีการประชุมกันนะครับเพื่อ ตัดสินในเรื่องนี้นะครับโดยคณะกรรมการศึกยอดมวยไทยรัฐประชุมพิจารณาลงโทษกรณีที่แสงดาวส.กิติชัยนั้นโดนไล่ลงในการชกกับสนารายสสมหมายเมื่อวันที่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมาเนื่องจาก
ชกไม่สมศักดิ์ศรีซึ่งคณะกรรมการนั้นก็มีการดูเทปย้อนหลังกันพร้อมกันนะครับ
โดยการชกของแสงดาวพบว่าช่วงต้นในยกสามจังหวะแรกหมัดนั้น
ปรากฏว่าแสงดาวนั้นโดนหมัดแล้วมีอาการมืนจริงแต่ว่าไม่ทิ้งตัวลงนอน
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีเจตนานั้นก็ทิ้งตัวก็ได้นะครับ
ส่วนข้อสงสัยอื่นก็การไม่ออกอาวุธในยกที่สี่ก็ยังมีน้ำหนักไม่เพียงพอ
สุดท้ายจึงตัดสินให้พักแสงดาวสี่เดือนเท่านั้นนะครับแล้วก็
ห้ามขึ้นชกทำการแข่งขันในทุกเวทีครับ
ย้ำอีกครั้งนะครับโปรแกรมมวยล่าสุด
สำหรับการชกในสุดสัปดาห์นี้
คู่เอกปากกาเหล็กต่อหลักสองต่อน้ำหนักสองปอนด์นะครับ
เจอกับช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกับหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์
คู่รองเอกวีมกรุงเทพธนบุรีพบกับเดชวิชิต
สจวิชิตแปดริ้วพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์

พบกับยอดวิชาซูจีบะหมี่เกี้ยวหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์
แล้วก็คู่เปิดหัวครับพิชิตชัยปประถม
พบกับเพชรมงคลกอดีศรพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์
ใครชอบดูมวยใหญ่ก็ติดตามในเสาร์นี้ได้นะครับ